เขาออกมาร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าโดนหลอกให้ซื้อบ้าน

แล้วปรากฏว่าอ้าวมีบ้านแล้วซื้อแล้วนะค่ะ
โดนสร้างประตูรั้วเหล็กกั้นปิดทางเข้าออก
แล้วงี้เขาออกยังไงอะ ตัดสินใจครับ ต้องหาทางเข้าออกใหม่อีกหนึ่งทาง
ทุบบ้านตัวเองเลยก็แล้วกัน ทำแบบนี้เลยฮะ อุ้ย

เขาบอกว่ามันสุดจะทนแล้วอะ ทำยังไงก็มันไม่มีทางเข้าออกอะ
โดนหลอกให้มาซื้อบ้าน อยู่ในซอยด้วยต้องใช้ทางเข้าออกร่วมกัน
แล้วโดนสร้างประตูรั้วเหล็กกั้นปิดทางเข้าออกของเขา
งั้นก็ทุบบ้านตัวเองเลยก็แล้วกัน
เพื่อจะได้มีทางออกอีกทางหนึ่ง

ผู้เสียหายบอกว่ามันต้องยอมตัดใจ

เพราะว่าถูกล็อกประตูหน้าบ้านเสียเงินเสียทองเสียความรู้สึก
เรามีภาพนิ่งเปรียบเทียบระหว่างก่อนซื้อกับหลังซื้อแล้วเป็นยัง
ไงจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวลองดูนะ นี่ครับหน้าจอ ซ้ายมือคือก่อนซื้อ ขวามือ
คือหลังจากซื้อแล้ว ตอนแรกมันก็เป็นทางที่เข้าออกร่วม
กันได้เห็นไหมฮะโล่งๆโปร่งๆเลยแต่พอซื้อบ้านเสร็จเรียบร้อย
อ้าว รั้วสีฟ้าพาสเทลนี้มาจากไหนอะ มีรั้วไม่เท่าไหร่ สังเกตดีๆ
จากภาพเห็นไหมฮะ คล้องกุญแจไว้ด้วยอะ เอา อ๋อเอ๊ะ ค่ะ
ไปยังไงล่ะทีนี้อะ ก่อนซื้อบ้านเนี่ยบ้านเขาอยู่หลังในสุดเลยครับ
แล้วซอยนี้มันเป็นซอยที่มันต้องใช้ทางเข้าออกร่วมกันนะซื้อบ้านมาแล้ว
ประตูรั้วสีฟ้ามาเลยครับปิดกั้นทางเข้าออกและยังมีการล็อกกุญแจเอาไว้ด้วย
ไม่ใช่แค่คล้องเฉยๆนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเดิมบางนางบวช
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ทีมข่าวของเราไปคุยกับทางผู้เสียหายที่ร้องขอความเป็นธรรม
คุณพักพิชชาหรือว่าคุณนุ่นเกินร้อยครับ เห็นว่าเป็นเจ้าของร้านรับเช่าพระชื่อดังด้วยนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่า เมษายนปีหกสามซื้อบ้านพร้อมที่ดินในจังหวัดสุพรรณบุรี
ตั้งใจว่าอยากจะมีบ้านสักหลังเอาไว้อยู่กับลูกยามแก่เท่า
มีนายชุบซึ่งเป็นคู่กรณีแนะนำให้มาซื้อบ้านหลังดังกล่าว
เพราะเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นน้องชายของในชุบเขาต้องการจะขายบ้าน
แล้วก็ยืนกรานเลยบอกว่าจะไม่ขายที่ดินให้กับใครและยินดีจะให้ใช้ที่ดินเพื่อเป็นทางเข้าออกร่วมกันด้วย
เพราะว่าถ้าหากว่ามาซื้อบ้านของน้องชายในชุบสมมุติว่ามันมีบ้านของคนอื่นอยู่ละแวกแถวนั้น
เกิดซื้อบ้านหลังนี้แล้วอ้าวแล้วหลังอื่นเขา มีปัญหาอะไรขึ้นมาทำยังไง
เอาเขาก็ให้คำมั่นสัญญาให้คำมั่นใจว่าโอ้ไม่ต้องกังวลเลยก็ถ้าซื้อหลังนี้แล้ว
ดินตรงนี้ไม่ได้ขายให้ใครหรอกแล้วทางเข้าออกก็ใช้ร่วมกันได้
ตกลงซื้อเจ็ดแสนครับ จ่ายเงินเจ็ดแสนเพื่อซื้อบ้าน
หลังจากนั้นจ้างช่างมารีโนเวทตกแต่งเพิ่มเติมครับหมดไปอีกล้านหนึ่ง
ปลูกต้นไม้เลี้ยงปลาสร้างความสวยงาม เพราะว่าบ้านนี้อยากอยู่ยามแก่เท่ากับลูกกับหลาน
บ้านคือวิมานของเราหลายคนบอกแบบนั้น ใช่ค่ะ
แต่เนี่ยวาดฝันว่าเป็นวิมานแต่สุดท้ายแล้ว พัง
ตุลาคมที่ผ่านมาครับแม่ของสามีเสียชีวิต
ต้องเดินทางไปจัดงานศพที่ต่างอำเภอแล้วมีพิธีเผาศพไปเมื่อยี่สิบสี่ตุลา
เสร็จจากงานศพกลับมาที่บ้าน อ้าว บ้านเราไม่เหมือนเดิมนี่
เข้าออกประตูรั้วเหล็กมายังไงแล้วล็อกกุญแจเอาไว้อีกต่างหาก
พอไปถามว่าทำไมถึงสร้างรั้วกั้นขึ้นมาล่ะ
ชุบตอบสั้นลูกสาวสั่งให้ทำ
ให้เหตุผลว่าเป็นห่วงแม่สิ
แม่ก็อายุเยอะแล้วหลงลืม
ความปลอดภัยกลัวว่าเดี๋ยวแม่เดินออกไปเรื่อย

ก็เลยต้องสร้างรั้วมากั้นเอาไว้ตรงจุดนี้
แล้วได้ให้กุญแจเขาไหมคะ
ไม่แน่ใจว่าให้กุญแจด้วยหรือเปล่า
แต่ทีนี้เขาเล่าต่อแบบนี้ครับมินและคุณผู้ชมว่า
มีอยู่คืนหนึ่งคือลูกสาวปวดท้องตอนกลางคืน
ไปขอกุญแจจากในชุบ
ต้องการจะพาลูกไปส่งโรงพยาบาลเพราะประตูรั้ว

แสดงว่าคือไม่ได้เอากุญแจไว้กับตัว

เพราะเธอบอกว่าพอลูกสาวปวดท้องตอนกลางคืน

ปรากฏว่าก็ไม่ได้ครับ
สุดท้ายก็คือต้องเดินออกไปซื้อยา

เอามาให้ลูกกินแทนเพราะว่าจะเปิดประตูรั้ว
เพื่อเอารถออกไปส่งลูกที่โรงพยาบาลไม่ได้

ด้วยการทุบบ้านบางส่วนก็แล้วกัน
ต้องยอมทุบพื้นที่บางส่วนของบ้านทิ้ง
เพื่อจะได้เป็นจุดที่ทำให้รถเนี่ยสามารถเข้าออกได้
ผ่านทางโรงจอดรถด้านหลังอีกทางหนึ่งฮะ

ก็ต้องไปขอกุญแจมาไขทีนึง

แสน ทั้งบ้านและที่ดิน
บ้านและที่ดินแต่เป็นบ้านเก่าเลย
ร้านเก่าแล้วเรามารีโนเวทหมดไปอีกหนึ่งล้าน
แล้วก็ทำสวยเลยทำสไตล์บ้านสวนรีสอร์ทประมาณนั้นค่ะ
ตอนก่อนที่เราจะทำเขาก็ไม่ทำรั้วนะ

จนเราทำบ้านอย่างสวยหมดแล้วอะค่ะเขาถึงมาทำ
เราก็ยังไม่ได้ใช้ในการรีโนเวทของเรา
ยังไม่ได้ใช้สวยเลยเราก็ต้องมาทุบเลย
ล่าสุดครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่สุพรรณบุรี

ก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมีผู้ใหญ่บ้าน
มาร่วมพูดคุยเจรจากันนี่ฮะเจ้าหน้าที่มาแล้ว
รั้วสูงเหมือนกันนะครับเนี่ยก็คือเกือบเท่าคอเลยครับ
และทีนี้ได้เจอในชุบด้วยก็ต้องฟังความอีกด้านหนึ่ง
ชุบเปิดใจเล่าให้ฟังบอกว่าสาเหตุที่ทำประตูรั้วขึ้นมาเนี่ย

เนื่องจากว่าฝั่งบ้านของคู่กรณีมักชอบกลับมาดึกดื่น
แต่ฝั่งครอบครัวของเขามีผู้เท่าผู้แก่
แล้วมีเด็กอยู่กันตามลำพังก็เลยต้องทำรั้วกั้น
และต้องทำรั้วให้สูงเพื่อความปลอดภัย
ป้องกันทั้งผู้ใหญ่และเด็กไม่ให้ปีนออกไปได้
และอีกอย่างก็คือแม่ผมก็อายุเยอะแล้ว
แล้วมีอาการหลงลืมด้วยชอบเดินออกไปนอกบ้าน
อันนี้เลยเป็นเหตุผลเป็นที่มาว่าทำไมถึงเพิ่งมาสร้างรั้วกั้นเอาไว้
ลองฟังเพิ่มเติมจากในชุบเจ้าของที่ดินที่ขายให้ครับ
ระแวงบ้านล่ะ ใครไปใครมาไอ้หนูระแวงบ้านไอ้หนูอะ มันต้องเข้าใจอย่างนั้นด้วยนะ อืม อืม อืมคือเราทำรั้วเจตนาก็คือเราป้องกันว่ากลางวันที่ ลูกๆไม่มีใครอยู่เราอยู่กันสอง ตายายเนี่ย ครับแล้วเนี่ยป้าเนี่ยงอกแงกงอกแงกเนี่ย หลงเดี๋ยวไปอย่างโน้นออกทางนี้ เฮ้ยก็จะไปไหนอ้าวเฮ้ยนี่บ้านเราอยู่นี่อันนั้นไงผมก็เล่าว่าที่ ของ ผมเนี่ย มันผิดตรงไหนที่ผมทำรั้วเงี้ย ใช่ ใช่ลงแล้ว อืม อืม อืม ขอโทษ ตรงไหนครับอืม
ในฝั่งของในชุกก็เลยอธิบายแบบนี้นะ
คนกลางว่ายังไงผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ครับ
พร้อมกับญาติของคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยเจรจากัน

มิ้นคุณผู้ชมครับดูภาพนี้

ทั้งสองฝ่ายจับมือกอดกันโอบกันอย่างชื่นมื้น
ต่างฝ่ายต่างไม่ติดใจเอาความและยินดีจะร่วมกันหาทางออกต่อไป

และร่วมกันหาทางออกที่จะเข้าออกได้ทั้งคนและรถด้วย
เอาแต่อันนี้ดี อันนี้ดี คือภาพอย่างเงี้ยมันค่อยน่าแบบสบายใจหน่อยค่ะ เพราะยังไง ขอให้จบด้วย ดี อืม คุยกันด้วยเหตุผล
คุณคือบ้านไม่ใช่ราคาถูก มันไม่ใช่ว่าคุณจะย้ายบ้านหนีกันได้เลยถูกไหม ใช่ฮะ
คือถ้อยทีถ้อยอาศัยอยู่กันแบบนี้มันดีกว่านะคะ